ไปส่องหาของแปลกกันค่ะคุณค่ะ

มีต้นไม้ประหลาดอายุเป็นร้อยปีเลย

คล้ายไก่ เห็นตรงปีกแล้วก็มีหางออกมา คล้ายๆ เป็ดเออใช่ เออประมาณนั้นนะ

อยู่ที่บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลดงสุวรรณหมู่แปด
อยู่ที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพยาวนี่แหละ
ต้นขจาวเนี่ยมีขนาดสูงใหญ่มาก
สูง๒๐เมตรขนาดลำต้นสองคนโอบเลยนะ
เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร
อายุเป็นร้อยปีแล้วก็มีกิ่งก้านสาขา
ปกคลุมไปทั่วบริเวณอบตดงสุวรรณเลย
มีลักษณะแปลกกว่าต้นไม้พันธุ์อื่น
จากการสังเกตของชาวบ้านในบริเวณนั้นเนี่ยนะ
เขาพบว่าโคนต้นขจาวต้นนี้

ชาวบ้านเขาบอกว่าคล้ายกับเด็กคน

เหมือนเห็นขาสองข้างเท้าโผล่ออกมา

มันก็เลยเป็นที่แปลกหูแปลกตา

บางคนเห็นแล้วก็เล็งกันไป
เล็งส่องดูมันจะสื่อความหมายอะไรได้บ้างนะ

นายกองค์การบริหารส่วนตำบลดงสุวรรณ
เกิดขึ้นมาก่อนที่จะมีอบตอีกนะ

ต้นไม้แปลกที่มีลักษณะไม่เหมือนต้นอื่นเลย
มันยืนต้นแล้วมันก็โดดเด่นอยู่ต้นเดียวนี่แหละคุณ
ซึ่งทางอบตเขาได้มีการช่วยกันดูแล
บำรุงรักษาเอาไว้อย่างดีเพราะว่าถือว่า
เป็นต้นไม้ที่มีอายุเก่าแก่ต้นหนึ่ง

ส่วนใครจะตีเลขอะไรก็แล้วแต่
สุดแล้วแต่จะมองกันไปให้ดูว่ามันคือความแปลกประหลาดของต้นไม้ที่เขาว่ากันนะคะ

ต่อไปต่อที่พยาวยังไม่หมดแค่ต้นขจาวต้นนี้ต้นเดียว
เพราะว่าไปที่หมู่สี่ตำบลบ้านตุ่นอำเภอเมือง
ไปเจอต้นขนุนเก่าแก่อายุเป็นร้อยปีเหมือนกัน
ต้นนี้อยู่ที่บริเวณลานบ้านของนางมาลีชำนาญยา
นางมาลีเขาเล่าให้ฟังบอกว่าต้นขนุนที่เกิดขึ้นที่เห็นอยู่เนี่ย
มันมีมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายบรรพบุรุษมาแล้ว
คือเกิดมาก็เห็นต้นนี้อยู่ตรงนี้มาตลอด
แปลว่าเก่าแก่เป็นร้อยปีจริง
แล้วต้นนี้ก็ยังมีสภาพที่สมบูรณ์มาก
แต่ว่าตอนนี้เริ่มมีสีขาวแล้วดิฉันไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน

มันไม่ได้แก่ค่ะมันโดนแป้งนี่แหละค่ะคุณ
มันจะไม่ขาวได้ไงมากันเยอะขนาดนี้
ถูกต้องคือลำต้นใหญ่มากคุณสังเกตไหม
ลำต้นเนี่ยได้ประมาณสองคนโอบเลยนะสูงสี่เมตรนะคะ
แล้วก็มีการตัดส่วนปลายของลำต้นออกบ้างคือลำต้นมันใหญ่มาก
เพราะมันอยู่ในบริเวณบ้านคุณนึกออกไหม

คือตอนแรกเขาเคยคิดว่าจะตัดต้นขนุนต้นนี้ทิ้งนะ
เพราะว่ากลัวว่ามันกิ่งมันอะไรเนี่ยจะล้มทับบ้าน

ใช่ถูกต้องเมื่อกี้เขาชูอะไรดิฉันมองไม่ทัน

มาพูดถึงสาเหตุที่เขาไม่ตัดดีกว่าคุณ
เขาบอกว่าลูกชายเนี่ยเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดแล้วมีหมอดูมาทัก
ว่าบ้านเนี่ยมีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อยู่เปล่า

เพราะว่าต้นไม้ดังกล่าวนี้จะมาให้โชคให้ลาบ
หลังจากนั้นลูกชายกลับมาเนี่ยค่ะผูกผ้าเจ็ดสีกันไปเลยนะคะ
และพอชาวบ้านรู้ข่าวเท่านั้นแหละค่ะคุณ
ก็อย่างที่เห็นค่ะพากันมาทาถูกันแบบนี้ที่ต้นขนุน

ถูกรางวัลกันไปหลายรายแล้วนะจ๊ะ

ต้องย้ำล่ะถ้าฟังข่าวแบบนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ต้องนี่คุณเขาทำอะไรกันนะคะ
นี่แหมทำเป็นไม่รู้
ไม่รู้จริงว่าเขาทาเสร็จแล้วเขายกป้ายแล้วป้ายมันมาแป๊บเดียวมันไป
ก็ต้องบอกแล้วไงว่าตาดีได้